กลับมาติดตามข่าวกันต่อครับคุณผู้ชมนี่

คือเขาบอกว่าขโมยขึ้นบ้านสิบครั้งไม่เท่าไฟ

เพราะว่าทั้งบ้านเหลือแต่ผนังกับเพดาน

ที่เหลือก็คือยับเยินอย่างที่เห็นค่ะ
เจ้าของบอกมาเอาเลยมาเอาฝ้าไปอีกได้ไหม

หรือว่าแค่ที่ดินเปล่าก็แล้วกันไหนจะขนาดนั้นแล้ว
คือลื้อของบ้านเขาลกทั้งบ้านเลยค่ะ
หน้าต่างประตูวงกบเหล็กดัดแอร์เอาไปเรียบนะคะ

เหลือโครงแอร์ให้ดูต่างหน้าแต่เครื่องแอร์ไม่อยู่แล้ว
ดูดูดูดูฝาดูฝาผนังดูฝ้าเพดาน

ศูนย์มากจริงนะคะนี่ค่ะ
โพสต์ภาพนี้ออกมาบอกมันช้ำใจจริง
ขโมยอะไรขนาดนั้นเกลี้ยงบ้านไม่เหลืออะไรเลยเหรอ
คือเธอบอกว่าบ้านหลังนี้เธอไม่ได้อยู่
แต่เธอก็แวะเวียนมาทำความสะอาดมาดูแลบ้างเนี่ย
สักสามครั้งสี่ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะเมื่อวานซืนมั้งแวะไป
โอ้โหเธอบอกเข่าซุดอยู่หน้าบ้าน
หัวขโมยมันงัดเอาไปทุกอย่างเลยจริง
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ก็ไปเจอกับคุณพัศมนต์ค่ะเจ้าของบ้านนี่แหละ
คุณพัสมนต์บอกว่าคือตั้งแต่โควิดก็เลยไม่ค่อยไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณสักสองปีแล้ว
แต่ก็ล็อกบ้านเอาไว้อย่างแน่นหนานะมาดูแลก็สามครั้งสี่ครั้งบ้างปัดกวาดเช็ดถู
ธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละกลับมาดูบ้านโอ้โห
หัวใจมันหล่นไปอยู่ไหนหาไม่เจอเลยอะเจอสภาพบ้านแบบนี้เข้าไป
ช็อกมากจุกจนพูดอะไรไม่ออก
ก็เลยเอามาโพสต์ลงไปใน เฟซบุ๊ก กลุ่มเหยี่ยวข่าวภูเก็ต วี สอง เพื่อเตือนภัยค่ะ
เมื่อวานที่เราไปเห็นวันที่สิบเอ็ดยังไม่ถึงตัวบ้าน
เข้ามอไซค์ไปถึงแค่ช่วงหน้าบ้านเราเห็นเหล็กดัดมันออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
คือณตอนนั้นเราเรารู้แล้วว่าไม่เหลือคำว่าไม่เหลือของเราเราคิด
เราไม่คิดว่ามันจะไม่เหลือแบบนี้คือประตูหน้าต่างไม่มีเลย
มันผิดคาดคำว่าไม่เหลือของเราที่เราคิดว่าอ๋อของในบ้านหายไปแล้วแหละ
แล้วพอมาถึงหน้าบ้านแล้วหันไปดูประตูบ้านนั่นแหละค่ะคำว่าจุกอะแน่นแน่นอะ
เป็นยังไงคือพูดอะไรไม่ออก เบื้องต้นความเสียหายเขาบอกว่าน่าจะหลักแสน
แต่กี่แสนนี่ยังประเมินไม่ได้เลยนะคะตอนนี้เธอบอกต้องจ้างช่างมาปรับปรุงบ้าน
แล้วฝากเตือนทุกคนเลยปลายปีแบบนี้เนาะปลายปีแบบนี้นะคะ
ใครจะเดินทางไปเที่ยวกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดแล้วต้องปิดบ้านไม่มีคนอยู่บ้าน
เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเถอะอย่างน้อยที่สุดก็มีคนดูแลให้
หรือไม่ก็ลงทุนสักนิดนึงติดกล้องวงจรปิดที่มันดูได้จากโทรศัพท์มือถือ
อะไรแบบนั้นน่ะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวช็อกแบบเธอแล้วมันจะแม่
ครับ หมดบ้านเลยนะฮะไม่ไหวนะ